ไปดูความน่ารักสดใสของครอบครัวนี้ดีกว่านะคะ
ซาร่าคาซิงกินี่ค่ะแล้วก็น้องแม็กซ์เวลนะคะบอกเลยว่ายิ่งโตนะยิ่งหล่อจ
หน้าตาดีได้คุณพ่อคุณแม่เนาะเออ

แล้วก็มาอัปเดตแพลนของลูกชายนิดนึงแล้วกันนะว่าจะไปเรียนที่อังกฤษนะคะ
รวมไปถึงวันเกิดไม้พี่รัฐที่ผ่านมานะอดีตสามีก็แวะมาหาลูกด้วยนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพประทับใจนะนี่แฟนๆก็กดไลค์กันไปนะคะ
ปิดท้ายค่ะซาร่าก็ขอแจ้งเหตุนิดนึงนะที่ไม่ลงรูปกับแฟนใหม่เนี่ย
คนเขาไม่เข้าใจว่าเลิกกันแล้วด้วยนะอะไรอย่างนี้

ตั้งแต่บินกลับมาก็มาหาลูกทุกวันใช้เวลาอยู่กับลูกนะคะก่อนที่
จะมาร่วมงานเขาก็ขอมาเจอลูกก่อนเนี่ยค่ะ พ่อลูกได้เจอกันเป็นไงบ้างคะคุยกันเยอะไหมเอ่ย เรื่อง นี้แล้วลืมแม่อีกแล้ว อยู่ ในอยู่ในก่อนหน้านี้จะออกมาเขาแบบไม่
กับแม่ได้ไหมจะไปกับ daddy แฟนไม่เห็นลงรูปหลายคนแบบยังยังคุยดี
ยังคุยกันดีอยู่ค่ะแต่เหมือนเราแค่เหมือนแบบไม่ได้ถ่ายรูปสวย
ไม่ได้ลงคู่รูปคู่ กันก็ไม่ได้หมายความว่าเลิกกันนะคะ จ้า

ถึงว่าไม่ได้ลงรูปคู่กันแต่ความรักครั้งนี้ก็ไม่มีปิดนะคะ
ก็มีคนอื่นเขาถ่ายรูปมาลงให้อะไรประมาณนั้นนะ

คือก่อนหน้านี้คุณซาร่าเองก็ลงรูปออกจะบ่อยนะ
กับแฟนใหม่คนล่าสุดแต่ว่าหลังๆอาจจะต่างคนต่างยุ่งไงใช่

แต่ความรักที่มีกันเนี่ยยังคงเหมือนเดิม